อ้าวคุณผู้ชมครับดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันบ้างนะคือจะให้ดูเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราไม่ค่อยได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ ขับรถริมทะเลแล้วมันเกิดกับอาการที่ว่า โอ้โหฟ้าฝนเนี่ยนะมันมาแรงเรียกว่าลมลมพัดแรงมากจนเกิดคลื่นแบบนี้จนทำให้เกิดอุบัติเหตุครับ อืม
เออ

แรงจริงแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะเหตุการณ์นี้มันในประเทศไทยจริงหรือเปล่า
เห็นแล้วก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ขับรถอยู่ริมทะเลเหมือนกันเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
ถ้าเกิดว่าคลื่นลมเนี่ยมันแรงแรงจนถึงขั้นพัดพาน้ำทะเลขึ้นมา
ขึ้นมาเป็นคลื่นสาดแบบนี้ รถยนต์ก็ต้องระวังอันนี้ไม่ใช่เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะ ค่ะ
เพราะมันจะบังทัศนวิสัยขณะที่มอเตอร์ไซค์เองคุณเห็นไหมล้มเลยอะ
นี่ขนาดเขาขับมาแบบช้าไม่ได้ขับเร็วเท่าไหร่นะแต่เห็นไหมโอ้โหแต่จังหวะมันเจอพอดีอะ
ล้มลงแบบนี้อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะให้ดูกันฝากเตือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นห่วงจริง
เพราะฉะนั้นช่วงฝนตกแบบนี้ก็ถ้าชะลอหรือจอดดีกว่าเนอะไม่อยากจะให้ไปเสี่ยงกัน
ถ้าเกิดทัศนวิสัยไม่ดีอย่างนี้ก็แอบจอดข้างทางก่อนรอให้ฝนมันซาก่อนค่อยเดินทางต่อกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันนะ